มีเหตุการณ์หนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้า

เพราะชาวบ้านที่บ้านชากยายจีนที่หมู่หกตำบลทุ่งสุขลา
ที่จังหวัดชมบุรี ร้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งในชุมชนชอบยิงปืนขึ้นฟ้า
ยิงแบบนี้หลายครั้งชาวบ้านบอกนะ
ก็ไม่รู้ว่าปืนมันจะตกมาใส่หลังคาบ้าน
หรือว่าตกใส่หัวจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้

และที่เห็นนี่ก็คือเป็นภาพปฏิบัติการ
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรแหลมชะบังนะครับ
ล้อมจับนายสมชายประวัติยากูลอายุ สี่สิบแปด ปี
ขณะขับรถเก๋งมาถึงบริเวณปากซอย
ชากยาจีนยายจีนหนึ่งตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าชายคนนี้ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้า
และก็มีพฤติกรรมแบบนี้บ่อยครั้ง

เกรงว่ากระสุนปืนจะตกใส่หลังคามาถูกคนในบ้านได้รับอันตราย
หรือจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ชาวบ้านบอกแบบนี้
บอกว่าโอ้โหอยู่ทุกวันทุกวันไม่รู้ลูกกระสุนมันจะมาเมื่อไหร่นะฮะ
จากการตรวจค้นในรถก็พบปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนหนึ่งกระบอก

แล้วก็ยังพบมารดาของนายสมชายด้วยที่โดยสารมากับรถคันนี้
โดยมารดาชี้แจงว่าลูกชายยิงปืนขู่สุนัขสุนัขภายในซอยเท่านั้น
เพราะสุนัขในซอยชอบวิ่งไล่กัด
ขณะที่ลูกชายขี่รถจักรยานยนต์
ตำรวจได้คุมตัวนายสมชายไปสอบสวนดำเนินคดีในข้อหา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะขอประกันตัวมาสู้คดีนะครับ
นายสมชายเปิดเผยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

แล้วก็พบรถไถดินอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน
เขาก็เลยเดินไปพูดคุยกับคนขับรถไถ
แต่สุนัขเจ้ากรรมในซอยแถวนี้ เห่าอยู่นั่นแหละฮะ
เห่าดังเหมือนจะกัดเขา
เขาเลยจุดประทัดลูกบอลไล่สุนัขไป
ตอนจุดประทัดนี่หมามันก็ตกใจเหมือนกัน
หมาก็ตกใจมันยิ่งเห่าใหญ่เลยครับมันเห่าใหญ่เลยนะฮะ
เขาเลยหยิบปืนบรรจุลูกซ้อมยิงลงดิน
ฟังแล้วเขาบอกว่าซ้อมยินลงดินเท่านั้น
เพื่อที่จะไล่สุนัขนะครับ
ส่วนที่ชาวบ้านกล่าวหาเขาว่าเขาชอบยิงปืนขึ้นฟ้านั้น
ผมขอยืนยันว่าผมยิงปืนลงดินอย่างเดียว

ยิงขู่เป็นประจำเนี่ยผมยิงไล่หมาผม
ผมไม่ได้ขู่ชาวบ้านผมอยู่ในสวนของผม
พี่ถ้าผมยิงขู่เนี่ยผมต้องออกไปเกะกะละลานเขาใช่ป่ะ

แต่ชาวบ้านเขาก็จะเห็นว่าผมมายิงปกติ

เขาก็เห็นผมเนี่ยความจริงผมอยู่เนี่ย
ไปด้วยซ้ำไปโจรจะไม่เข้าไอ้หมู่บ้านเขาข้างๆเนี่ยนะ

แล้วถ้าเกิดผมไม่ทำอย่างนี้แม่ผมอยู่คนเดียว
คือผมไม่ได้ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าผมยิงลงพื้น
แล้วก็เป็นลูกซ้อมอย่างเดียวนะจริง

บอกว่าสุนัขของเขาเลี้ยงไว้เองชอบเห่า
เขาก็ยิงขู่สุนัขของเขาเองนะฮะ
แต่ชาวบ้านใกล้เคียงหลายคนบอกว่านายสมชาย
มักจะยิงปืนขึ้นฟ้าในตอนกลางคืนบ่อยครั้ง

ทำให้ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ใกล้เคียงต่างหวาดภาวะ
ว่ากระสุนจะตกใส่หลังคาบ้านมาถูกคน

อยากให้เขาหยุดพฤติกรรมการยิงปืน
แต่เขาไม่เคยมีพฤติกรรมไปหาเรื่องหรือทะเลาะวิวาสกับใครมาก่อนนะ

แต่มีแต่เรื่องนี้แหละยิงปืน
เบื้องต้นนายสมชายก็ถูกดำเนินคดีแล้วครับ

แล้วก็มีปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ